ข่าวต่อไปหมีแน่ไอ้หมีตัวใหญ่นี่แหละ
เพราะไปเจอรอยเท้าของมันฝนอยู่ตามต้นไม้นะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่นะฮะเขาเอากรงไปวางดักสามวันแล้วยังจับไม่ได้
ลูกชายของบ้านนี้คือบ้านนี้พ่อแม่อยู่กันสองคนลูกชายอยู่ปลาจีนนะครับ
เป็นห่วงเหลือเกินเดี๋ยวมันมาจะตะปบพ่อกับแม่หรือเปล่านะครับ
เล่าบอกว่าปกติเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้หรอกนะครับแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนพ่อกับแม่โทร
มาบอกว่าโอ้ลูกเอ้ยเจอรอยเท้าหมีในสวนหลังบ้านซึ่งขณะนั้นนะครับเขาอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่ปลาจีนบุรีเนี่ยฮะ พี่สมหมายอยู่บ้านอยู่ปลาจีน
บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ นครนายก
กระทั่งช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
จึงเดินทางมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็มาสำรวจรอยตีนหมี
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคาดว่า สองสาม วันก่อน
มันน่าจะเข้ามาในศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ถ้าใครไม่เคยเห็นลักษณะของการฝนเล็บของหมี
ดูภาพเมื่อสักครู่นะครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมที่ต้นมาแล้ว
มกราคมไปต้นมาแล้วล่ะที่เขาเจอรอยแบบนี้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ช่วยเอากรงดักมาวางเอาไว้
แล้วก็เอาลูกขนุนมาวางล่อด้วยนะ

เล็บมันสิว่าคมแค่ไหนที่ทำให้เปลือกไม้เป็นแบบนี้ได้
วางไว้นะยังจับไม่ได้
เขาก็ห่วงเลยโอ้โหพ่อแม่ก็อายุมากนะ

ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า

ก็เป็นต้นพวกต้น มะกอกต้นผักกระโดนอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้เอะใจว่าหมาที่บ้านก็เห่าเป็นปกติอยู่แล้ว
อย่างที่ผมนำเรียนไปครับตามต้นไม้บริเวณในสวนเนี่ยนะฮะ
มีรอยตีนหมีขนาดใหญ่เลยฝนเล็บบ้างนี่นี่นี่นะฮะขวนบ้างนะฮะ
แล้วก็มีรอยปีนต้นขนุนด้วยทั่วทั้งสวนเลย
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ามันน่าจะเป็นหมีขนาดโตเต็มวัยแล้วล่ะ
น้ำหนักไม่ต่ำกว่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ
ช่วยกันจับให้ได้หน่อยฮะลูกชายเขาก็คงนอนไม่หลับ

น่ากลัวไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนนะ